เอาละครับกลับมาในช่วงนี้เป็นช่วงของเลขคลิกชีวิต
ใช่ค่ะ สวัสดีทุกท่านค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยค่ะ วันนี้ค่ะไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ อาจารย์ปออยู่กับเราแล้ว สวัสดี ครับผม
เราจะมาพูดถึงเรื่องของเลขดังเลขดีที่หลายคนเขาว่ามันดีเนี่ยมันจริงไหม
หกห้า ค่ะ ใช่ค่ะสำหรับ ห้าหกหกห้า นะคะ เป็นเลขเขาเรียกว่าเลขดังในตำนานเลย
ไม่ว่าจะยุคสมัยไหนก็ยังบอกว่า ห้าหกหกห้า เป็นเลขที่ดี มีความวิเศษ มีความพร้อมในทุกเรื่อง
แล้วเราก็จะมาดูกันแหละวิเศษพร้อมยังไงจริงหรือเปล่าเป็นอย่างที่เขาพูดจริงไหมนะคะ
ซึ่งมาใช้งานได้เลยสำหรับทุกท่านทุกอาชีพนะคะซึ่งจะอยู่ในชาร์จ
หญ่ ๆ ของเราล่ะ จะเป็นชาร์ตที่โชว์ถึงว่าเป็นสิ่งที่ปลอดภัยอยู่ในกลุ่มตัวเลข
ยังเข้าถึงจิตใจคนได้ง่ายด้วยเลขหกแล้ว
แล้วก็ทำให้คนรอบตัวของคุณ
ก็จะชื่นชมในความดีงาม
ชื่นชมในสิ่งที่คุณมีน้ำใสใจจริงที่แท้จริง นะคะ อ๋อ ค่ะ
แล้วคุณยังเป็นคนที่ฉลาดรู้จักเอาใจคน
แน่นอนล่ะค่ะทรัพย์สินเงินทองอะตามมาอย่างแน่ๆ

พูดจาดีอะเนาะ แล้วยังไม่พอคือเหมือนมาจากใจ
คือมาจากใจจริง การยิ้มของคุณคือยิ้มจากใจ
ไม่ใช่การหัวเราะเฮฮา
ไม่ได้แบบว่าขึ้นมาว่าอยู่ดีอยากยิ้มอะไรอย่างนี้

อยู่ดีอยากยิ้มต้องไปโรงพยาบาลแล้วล่ะครับ

อีกส่วนหนึ่งก็คือคุณเป็นคนที่มีความเมตตาสูง

ข้อดีของคุณทั้งหมดก็คือจะดีเรื่องการเงินอย่างที่บอก
เพราะว่าใครก็ต้องอยากช่วยคนที่
จิตใจดีนิสัยดีพูดจาดีวางตัวเป็น

ถือว่าเป็นเลขที่ดีและที่สำคัญคือ

ใครที่ทะเลาะกับคนที่มีเลขห้าหกหกห้าในเบอร์

คนคนนี้จะหลีกเลี่ยงการทะเลาะ
การประจันหน้าเขาไม่ชอบเลย

เนื่องจากว่าคุณเป็นคนที่มีพร้อม
ทั้งทรัพย์สินทั้งคนสนับสนุน
ทั้งคนทั้งคนรักทั้งสติปัญญาที่คุณ มีครบอยู่แล้วเนี่ย ค่ะ

คือคิดเสร็จไม่อยากทำแล้ว

ใช่เลยเนี่ยก็คือความเฉื่อยชา

มีความพอเพียงที่มากเกินไป
ตามปกติความพอเพียงดีอยู่แล้วนะคะ
คือการรู้จักปล่อยวางประมาณตนเนาะ

จะมีผลกับเรื่องของธุรกิจ
ใช่ไหมคะเพราะธุรกิจเนี่ยมันจะต้องมี

การตลาดสร้างยอด
การเปลี่ยนแปลงให้ชนะคู่แข่ง
ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเรารู้สึกพอเพียงว่า ค่ะ
เราพอใจตรงนี้แล้วเราไม่อยากจะได้อะไรไปมากกว่านี้แล้ว

ธุรกิจเขาแข่งแต่เรานิ่ง

ก็จะไม่เหมาะกับการทำธุรกิจสักเท่าไหร่
ค่ะ ดังนั้นก็เลยสรุปได้อย่างนี้ว่า
ถ้าสมมุติคุณอะถ้าคุณต้องการเป็นคนดี
เลข ห้าหกหกห้า เนี่ยแนะนำเลย
จะช่วยให้คุณมีสติปัญญาแล้วก็มีสมาธิ
ในการเลิกเล่าเลิกเที่ยว

เป็นส่วนช่วยเป็นพลังที่ช่วยขึ้นมา

เพราะคุณวางตัวดีเข้าใจจิตใจคนนะคะ

เลขห้าเป็นเรื่องของการ

มองด้วยคุณธรรม แต่ถ้าคุณเป็นคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว
กำลังมุมานะบากบั่นจะทำอะไรสักอย่างหนึ่ง อะไรสักอย่าง
เลขนี้มีได้ค่ะแต่มีสักคู่เดียว
แต่ที่เหลือก็ขอให้มีเลขกระตือลือล้นเข้ามาประกอบ
เลขกระตือรือร้นก็อย่างเช่น สามหกหกสาม นะคะ อย่างเช่น สามเก้าอืม

ก็คือจะไม่เหมาะกับคนที่พยายามคิดจะทำโปรเจกต์อะไร
หรือว่าคนที่จะขายปิดหนี้สินต่าง
ใช่จริงๆจริงๆเราใช้ได้แต่มีสักคู่เดียว
อย่าไปมีทั้งเบอร์ตามที่ว่าเรารู้สึกว่ามีแต่คน
นาดนั้นคุณจะเฉื่อยลงนะคะ
เอาละมาตอบคำถามคุณผู้ชมบ้างดีกว่า

ไปที่ท่านแรกกันเลยนะครับที่ไลน์กันเข้ามา
แล้วก็ถามถึงหมายเลขโทรศัพท์ของตัวเองว่าเหมาะที่จะใช้ไหม
คุณสำริทอาชีพเกษตรกรนะครับ
หมายเลขโทรศัพท์ผมตัดสามเลขหน้าออกไปนะครับ
แล้วก็เอาเลขที่เหลือเอาไว้ก็มี สาม เก้า หก เก้า แปด แปด เก้า นะครับ
หมายเลขนี้เลยครับอาจารย์ปอเหมาะกับเขา

สำหรับหมายเลขนี้ถ้ามองแบบทางการก็ คือผ่านอยู่แล้ว ค่ะ

เนื่องจากว่า สามสิบเก้า เป็นเลขอย่างที่เราบอกกระตือรือร้นเนาะ

นี่ก็เป็นเลขในแนวที่แบบเงินเข้าไม่ขาด
แล้วก็รู้จักวิธีคิดแปลกใหม่
แถมยังเก่งภาษาเก่งออนไลน์เนี่ย
จะมีผลเวลาเช็คราคาสินค้าในท้องตลาดก็ทำได้ดีนะคะ
ส่วน เก้าแปดแปดเก้า เนี่ย
เองเป็นเลขที่เขานิยามได้ว่าเป็นเลขจักรพรรดิ ค่ะ
คือมี ความยิ่ง ใหญ่ มีบริวารดี ปกครองคนได้ นะคะ มีจำได้มีความ ใหญ่เนาะ อืมค่ะ

ถ้าคุณทำอาชีพเกษตร แล้วคุณมีลูกน้องจำนวนมากเนี่ย ใช้ได้นะคะ ครับ
แต่ถ้าคุณไม่ได้มีลูกน้องมากมี แค่คนใน ครอบครัวมีกันเองเนี่ยถ้าทำ เอง

เพราะคุณอาจจะกลายเป็นคนที่ชอบออกคำสั่งมากเกินไป นะคะอ๋อ

อีกท่านหนึ่งนะครับคุณอนิวัฒน์อาชีพค้าขายนะครับ

สอง แปด แปด แปด โอ้โหมีแปด สามตัว
คือคุณอนิวัฒน์เนี่ยเป็นอาชีพค้าขาย
แต่ว่าเบอร์คุณอนิวัฒน์ค่อนข้างจะเป็นเบอร์ดุนะคะ
เป็นเบอร์ที่ดุใช้ใช้อำนาจบารมีเยอะ
เวลาลูกค้าเข้ามาคุยด้วยอาจจะรู้สึกเกรงกลัว

หรือใครอยากจะดิวอะไรด้วยก็รู้สึกว่า
เหมือนกับคุณอนุวัฒน์เป็นอาเซีย
ไม่ค่อยกล้าที่จะขอข้อเสนออะไรทำนองนี้นะคะ
แล้วก็จะมีเลขของเรื่องอารมณ์ที่รุนแรงพอ สมควรเลยนะคะครับ

ก็ต้องบอกว่าคุณอนิวัฒน์เนี่ยเป็นในแนวลักษณะชอบสั่งการ อ๋
ถ้าถามว่าเบอร์นี้ถ้าค้าขายแบบเป็นเจ้าของโรงงานอุตสาหกรรมค่ะ

แต่ถ้าเกิดเรายังต้องดิวกับลูกค้ากับการพูดจาที่อ่อนหวานลง
หรือว่ายอมยืดหยุ่นก็ไม่เหมาะค่ะ
ทั้งนี้ทั้งนั้นควรแก้เป็นเลขอะไรดีฮะสั้นเลยฮะ
แก้เลยนะครับ ก็เป็นเลขของการเจรจาอย่างเช่นมีเลข สี่ หก
หรือว่า หกหก ไปเลย พริ้วไหวไปเลยนะคะ สามหกหกสาม ก็ยังใช้ได้ค่ะ อืมอาครับ เอา โอเค
ตามนั้นเลยนะครับแล้วก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายแล้วต้องขอขอบคุณทุกข้อความไลน์เลยนะ

ช่วงท้ายของรายการเดี๋ยวจะไปดูภาพความชื่นมืด
สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งความชื่นมื้นจริง
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปดูบรรยากาศของหนุ่มใต้
ที่เขาคุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานทิ้งท้าย
ไปให้กับคุณผู้ชมได้ชื่นมื้นน้ำตาเล็ดน้ำตาไหลกันไปเลยทีเดียว
ส่วนช่วงนี้หมดเวลาแล้วนะครับต้องลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่
ส่วนวันนี้หมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ